ฟ้าผ่ากลางโรงพักแม่สอดจังหวัดตาก
ไม่ได้ผ่าจริงนะแต่เป็นการเปรียบเปลย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะล่าสุดมีคำสั่งย้ายด่วน
ตำรวจโรงพักแม่สอดหกนายด้วยกันนะคะ
เส้นหลังจากที่ปล่อยผู้ต้องหาชาวจีนสองรายหลบหนีนะคะ
ไปดูกันหน่อยนะคะว่าตำรวจหกนายมีใครบ้างค่ะ
ตำรวจหกนายประกอบด้วยพันธุ์ตำรวจเอกมานัดสอนประพันธ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากรักษาการผู้กำกับโรงพักแม่สอด
พันธุ์ตำรวจโทเทพบดินโพธิศาสตร์
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามโรงพักแม่สอด
พันธุ์ตำรวจตรีสุธรรมอ้นอินสารวัตรป้องกันและปราบราม
ร้อยตำรวจเอกมังกรจักษานรองสารวัตรป้องกันและปราบราม
ร้อยตำรวจโทธนอมศักดิ์สุริยะ รองสารวัตรป้องกันและปราบราม
ดาบตำรวจพัฒน์บุญเฉยผู้บังคับหมู่ป้องกันและปรับราม
โดยให้ตำรวจทั้งหกนายไปปฏิบัติหน้าที่
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
การสั่งย้ายในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจาก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพานรักษาราชการผู้บัญชาการ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
สั่งให้เจ้าหน้าที่นำกำลังประสานกับฝ่ายทหาร
และเจ้าหน้าที่สำนักกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคม
ไปตรวจสอบสถานีทวนสัญญาณโทรศัพท์เถื่อน
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนริมแม่น้ำเมย
ผู้ต้องหากลุ่มนี้ลักลอบส่งสัญญาณ
ไปใช้ในบ่อนกาซิโนฝั่งพม่าโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
และพอลงพื้นที่ไปไปตรวจยึดเครื่องส่งสัญญาณ
กว่า ห้าสิบ ชุด และจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนได้ สิบสอง คนค่ะ
ในข้อหาคือหลบหนีเข้าเมือง
โดยทั้งหมดถือวีซ่าประเทศพม่าแล้วก็หมดอายุด้วยนะ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปส่งฟ้องศาล
แล้วก็มีการปรับกันคนละ สามพัน บาท
และนำตัวไปควบคุมรอที่จะเนรเทศ
กลับประเทศที่สพแม่สอดจังหวัดตาก
แต่ปรากฏว่าจังหวะดึกผู้ต้องหาสองคนหายตัวไป
และทั้งสองคนพอไปตรวจสอบประวัติเนี่ย
ก็มีหมายจับของประเทศจีนอยู่ด้วยนะ
ต่อมาก็เลยมีคำสั่งพักงานตำรวจที่เฝ้าอาคาร
รอการเนรเทศของสพแม่สอด
และตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเอาผิดเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
รวมทั้งจะประสานไปยังทางการในจังหวัดเมียวดีของพม่า
ให้ช่วยติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีดังกล่าว
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวจนกระทั่งนี่แหละค่ะ
คำสั่งฟ้าผ่าในวันนี้ก็คือมีการสั่งย้ายด่วน
นายตำรวจหกนายด้วยกันของโรงพักแม่สอดจังหวัดตากนะ
ควบคุมตัวอยู่ดีๆหายไปได้ยังไงนะสองคนนะคะ